คุณผู้ชมคะคราวนี้มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แพร่กันหน่อยค่ะ
คนแพร่นี่ใจสลายเลยช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันเกิดอะไรกับอาคารไม้
นี่เป็นอาคารไม้ที่ยังสวยสดงดงามอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ
ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้
แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นอีกภาพหนึ่งใช่ไหม
อีกภาพนึงนี่คือมันราบเป็นหน้ากลองไปหมดเลยค่ะ
คุณผู้ชมนี่คุณผู้ชมดูสิ
พอคนแพร่เขาเห็นเนี่ยเขาทำใจไม่ได้
อันนี้เป็นขั้นตอนกำลังจะถูกทุบทำลายยังไม่เท่าไหร่
พอถูกทุบทำลายกองเป็นเศษซากอยู่กับพื้นเนี่ย

ค่ะแล้วต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้ตอนที่มันราบเป็นหน้ากองเรียบร้อยแล้ว
แล้วประวัติศาสตร์ของอาคารไม้นี้
ซึ่งก็เคยใช้เป็นสำนักงานในการประกอบธุรกิจไม้ในเมืองไทย
ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ทำไม้ของบริษัทต่างชาติ
ที่เข้ามาทำไม้ในจังหวัดแพร่ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปีก่อน
เป็นอนุสรสถานเป็นอาคารสำนักงานที่สำคัญค่ะคุณผู้ชม
เมื่อหมดสัมปทานไปแล้วในยุคสมัยก่อนนะฮะ
ก็ยังทิ้งอาคารตรงนี้ไว้เพื่อเป็นอาคารแห่งการอนุรักษ์ด้วยนะฮะ
เหลือเป็นโครงเหลือเป็นซากแบบนี้
เพราะว่ามีผู้รับจ้างเป็นบริษัทรับเหมา
เขามาปรับปรุงอาคารเก่าชาวแพร่ที่เขาเห็นเขาก็ตกใจค่ะ
เพราะว่าอาคารไม้เก่าแก่ที่เห็นกันมานาน
มันถูกลื้อถอนไปหมดเลยกลายเป็นซากประหลักหักพัง
คำถามสำคัญคือหน่วยงานไหนงบประมาณจากที่ไหน
แล้วใครล่ะอนุมัติให้ทำลายอาคารหลังนี้
และเป็นการทำลายความรู้สึกของชาวแพร่ด้วย

งบในการดำเนินงานปรับปรุงอาคารเก่าแก่
ไม่ใช่ทุบทำลายทุบทิ้งอาคารนี้
ไหนว่าจะปรับปรุงแต่ทำไมกลายเป็นทุบ
นี่แหละทีนี้นายธีรวุฒิกล่อมแล้ว
ประธานภาคีเครือข่ายอนุรักษ์เมืองเก่าแพร่
พร้อมด้วยตัวแทนภาคเอกชนภาคีเครือข่าย
ก็ไปยื่นหนังสือต่อนางการเปรมปีชิตานนท์

อยากให้ท่านผู้ว่าตรวจสอบโครงการนี้หน่อยซิ
เรื่องเกี่ยวกับการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเก่าหลังนี้

คือซ่อมแซมหรือทุบทิ้งทำลาย

ก็เลยสั่งให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวน
เอาผิดกรณีการลื้อถอนอาคารหลังนี้
ให้รองผู้ว่าก็คือรองวรยานบุญนราช

ให้ดำเนินการก่อสร้างอาคารให้กลับมาเหมือนเดิม

ความรู้สึกของชาวแพร่มันถูกทำลายไปแล้วเนาะ
ก็มีการเรียกหน่วยงานที่รับผิดชอบ

ทราบว่าการของงบประมาณไปเพื่อซ่อมแซมอาคารนี้
ของงบไปสี่ล้านบาท
แต่ผลออกมาเนี่ยมันกลายเป็นการลื้อถอนทั้งหมดเลย
เอาอย่างนี้ ใจเย็นก่อนทุกภาคส่วน

จะต้องรู้ถึงการสอบสวนข้อได้จริงในเรื่องนี้
ดังนั้นค่ะทางผู้ว่าก็เลยฝากบอกไปถึงชาวแพร่ทุกคน
อดใจรอผลการสอบสวนนิดนึงนะคะ
ก็ทางการข่าวรายงานออกมานะครับ

ก็คือสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบสามแพร่
ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะครับ

โครงการในฐานะเจ้าของเรื่องนะครับทีนี้ทีมข่าวก็ไปสอบถามเหมือนกันปรากฏว่าผอ.อิสเรศเนี่ยบอกว่าทางสวนรุกขชาติเชตวันเนี่ย
เห็นว่าอาคารไม้ดังกล่าวมีสภาพชำรุดซุดโทรม
ของงบประมาณจากจังหวัดแพร่มาจริง
เพื่อทำการซ่อมแซมปรับปรุงให้มั่นคงแข็งแรง
ของงบไปปีหกหนึ่งจำนวนหกล้านเจ็ดแสนบาทนะครับ
แล้วก็มีระเบียบจัดซื้อจับจ้างราคากลางอะไรเรียบร้อยแล้ว
จนกระทั่งงบจริงอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสนหกหมื่น กว่าบาท
และเจตนาก็คือปรับปรุงอาคาร
แต่ไม่คาดคิดว่าอยู่จะมีการบรื้อถอนอาคาร
ซึ่งตอนนี้นะฮะผู้รับเหมาและก็นายช่างวิศวกร
จะมาชี้แจงในวันศุกร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้
ซึ่งเป็นวันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่
ได้มีการนัดและจะชี้แจงทั้งหมดทั้งมวล

แต่ทีนี้คุณถ้า
คือแวะออกมาว่าผู้รับเหมาบอกว่าเดี๋ยวจะสร้างคืนให้ใหม่

คือการทุบทำลายเนี่ยมันเหมือนเป็นการปิดตำนานค้าไม้

แต่จะสร้างขึ้นมายังไงให้มันเหมือนเดิม
สร้างใหม่ไหมก็คือของใหม่ของวันนี้ที่เพิ่งจะก่อขึ้นมาใช่ไหม
แต่อันนี้ร้อยกว่าปีแล้วนะครับต้องเขาเรียกสรุปเรื่องนี้ให้ได้ชัดเจน
ตอบคำถามให้กับชาวบ้านแล้วก็ภาคีเครือข่ายเขานะฮะ